On tour ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กันมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
มาถึงช่วงนี้เรากำลังจะได้ไปเรียนรู้เรื่องราวของบะหมี่เกี้ยวหมูแดงระดับตำนานกันแล้ว
ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงให้คุณน็อตนำทีมไปสืบสาวราวเส้นกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้นะครับเราขยับกันมาที่ตลาดกลางเมืองเพชรบูรณ์ครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านบะหมี่เกี้ยวหมูแดงเจ้าเก่าแก่ครับ
เปิดมายาวนานกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ

ไม่มีใครในจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้ไม่รู้จักร้านนี้เลย
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

ชั่วโมงเอาไปย่างให้หอมแล้วก็มาหั่นหั่นแบบนี้ ค่ะ เห็นเป็นเรื่องหมูหมูแต่วิธีการทำก็ไม่ได้หมูนะจ๊ะ เพราะต้องดูวิธีการเลือกหมูและการกำหนดระยะเวลาการหมักเป็นอย่างดี โดยความพิเศษของหมูแดงที่ร้านนี้ คือต้องเลือกใช้เนื้อหมูส่วนสันนอก เพราะจะติดมันเล็กน้อย ซึ่งทำให้เนื้อหมูมีความชุ่มฉ่ำ ซึ่งกรรมวิธีเริ่มต้นนะคะ ก็นำเนื้อหมูไปต้มรวมกับเครื่องพะโล้ น้ำตาล กระเทียม รากผักชี พริกไทย และซอสปรุงรส เป็นเวลากว่า หนึ่งชั่วโมง จาก
นำไปย่างอีกครั้งเพื่อให้ข้างนอกเกรียมๆจึงจะได้เป็นหมูแดงสุดพิเศษที่มีกลิ่นหอมกรอบนอกและนุ่มในแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ เรามีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยว เกี๊ยวอันนี้ก็ห่อเองข้างในเป็นไส้หมูสับใช่ไหมมีปรุงรสไหมเอ่ย ปรุงนะจ๊ะไปดูน้ำซุปกันดีกว่าน้ำซุป เราทำยังไง บ้างนะครับผม เกี๊ยวห่อเอง ค่ะปรุงค่ะค่ะ ได้ ค่ะโอ้โหนี่ น้ำซุปใสจังเลย ค่ะ
มันก็จะใส่ให้แค่ปุดปุดเท่านั้นเองใช่ค่ะแต่ไม่ได้ไม่ต้องแบบว่าเดือดมากมากเราใส่อะไรบ้างข้างในนี้ใส่เกลือใส่ลากก๋วชีพริกไทยอ่าแล้วก็ซอสกระดูกค่ะใส่ซอสใส่กระดูกมีเกาะกี้ด้วยเหรอมีค่ะอันนี้เกาะกี้นี่ใส่เพื่ออะไรจ๊ะใส่ให้มันหอมค่ะให้มันหอมน่ะอันนี้ก็เป็นส
งานได้นะครับผมเอาล่ะตอนนี้รู้แล้วว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับต้องชิมแล้วขอชิมเป็นบะหมี่เกี้ยวหมูแดงน้ำหนึ่งที่อ่าเดี๋ยวไปนั่งรอนะจ๊ะ ค่ะ
เอาละครับพร้อมจะชิมนะครับบะหมี่หมูแดงในตำนานของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมนี่เลยโอ้โหให้เครื่องเยอะจริงๆเลยเนี่ย

บาทค่ะ ค่ะ สี่สิบบาทให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ซุปหอม หวานน้ำต้มกระดูกนะครับผมต้องนี่จุดเด่นก็คือตัวนี้เลยเส้นบะหมี่ที่เราทำเองนะ ทำเองค่ะ

ไม่เละอะ อืมมันมีแบบให้เราเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับด้วยนะฮะมันไม่เละเลยไม่อืดเลยอะ ไม่เละค่ะ เพราะแป้งโรลใช้ไข่หกใบ
ใช้ไข่เป็ด ใช่ อ๋อเราใช้ไข่เยอะ มันทำให้เราเวลาโดนน้ำแป้งไม่บวมน้ำ ค่ะ
มันก็เลยไม่ไม่อืดใช่ค่ะเออนี่นะครับใช้ของดีจริงจริงนะครับ
เส้นก็เหนียวแล้วก็นุ่มนะครับเดี๋ยวชิมเกี้ยวดีกว่าเกี้ยวของเราเป็นอย่างไร
ให้ไส้เยอะมากนะ ใช่ไหมแล้วแป้งเกี้ยวก็คือแป้งเดียวกับท่านทำบะหมี่
ก็หมูเยอะจริงไม่แปลกใจเลยทำไมร้านถึงอยู่ได้มายาวนาน
ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ เจ็ดสิบปีนะครับ เจ็ดสิบค่ะ

จากเมืองจีนเลยแล้วก็เอาสูตรบะหมี่มาจากเมืองจีนเลยเหรอ?
มาเป็นลูกน้องเขาอยู่พิโลกค่ะ
แล้วก็เรียนทำกับเขามาเรื่อยแล้วก็มาทำขายเอง

ใช้ไม้ขยิมขยิมทำ
ใช้แรงงานมือทั้งนั้นใช้แรงคนทั้งนั้นไม่มีเครื่องเลย

ทำแล้วเตี๋ยก็ไปหาบเล่ขาย
หาบเล่ขายค่ะใช้ไม้ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก

คนรู้จักเตี๋ยไหมสมัยก่อนคนเตี๋ยเป็นคนดังไหม

คนก็จะกินก็มีลูกคงลูกค้าติดอกติดใจอยู่แล้ว

เตี๋ยขายหาบเร่อยู่กี่ปีครับผม
จนถึงมารุ่นลูกเนี่ยมาดูแลต่อ

หากันมาเนี่ยก็มาสร้างบ้านกันเอง
เตี่ยเขาก็ไม่ได้ทำแล้ว

เราก็เลยใช้ชื่อของนายนกเนี่ยมาเป็นชื่อร้านเลย

แล้วเคยใช้เวลาเร็วที่สุดในการขายหมดนี่กี่ชั่วโมง

บ่ายโมงกว่าก็ปิดแล้ว
ปิดแล้วเพราะว่าเราตั้งใจขายแค่วันละสองร้อยชามเท่านั้น

ก็จะมาสืบสารต่อนะครับผม
คนมาเพชรบูรณ์อยากมากินบะหมี่แบบเจ้าเก่าเจ้าดังของจังหวัดนี้เนี่ยเดินทางมายังไง

ตั้งอยู่ถนนเก็บปัญญาค่ะ ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งทับหนึ่งถนนเก็บปัญญา อ่า

อยู่แถวแถวตลาดเทศบาลสองค่ะ
ถ้ามาแถวตลาดเทศบาลสองรับรองว่าเจอแน่นอน

นะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะครับ

หน้าตาเมนูดูบ้านแต่พอได้ฟังตำนาน
ขั้นตอนการทำและได้ริมรสชาติจริงแล้วเนี่ย
ช่างเป็นเวลาอาหารที่น่าประทับใจและสมบูรณ์แบบจริงเลยนะคะ
ไม่แปลกใจเลยที่บะหมี่เกี้ยวหมูแดงร้านในนก
ถึงได้ครองใจนักชิมชาวเพชรบูรณ์มาได้นานถึงเจ็ดทศวรรษ
และแน่นอนว่าจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีค่ะหน่อยจ้า

คุณผู้ชมครับไม่ต้องตรกใจกันนะครับ
ให้เรามาสองคนมาในรุกของชาวอินเตอร์เดียในวันนี้
เพราะว่าเราสองคนจะมาทำเมนูสไตล์อินตราเดียค่ะ

เรามาทำพาสต้ามาซาลาไก่กันนะจ๊ะนายจ๋า
เราไปดูส่วนผสมกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ

วันนี้นะครับเราได้เส้นเฟรูชินีมานะครับผม
เราจะใช้วิธีการต้มนะครับเจ็ดถึงแปดนาทีเท่านั้นนะครับ

แค่นำเนื้อไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะครับผม

นาทีเท่านั้นเพียงแค่นี้เราก็จะได้ไก่ที่นุ่มแล้วล่ะครับเชฟครับ
และอันนี้นะครับเมื่อกี้พังคั่วเองคือมีกระวานเขียวนะครับ
แล้วก็เม็ดพริกไทยดำแล้วก็มีเม็ดผักชีครับ

ถ้าเราเตรียมพวกเครื่องเทศอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วอะ
เราหมักลงไปในนี้แล้วเราก็เอาลงกระทะผัด
เสร็จเลย ง่ายจริง อ๋อใส่โยเกิร์ต โอเคมาเลย อันนี้คือโยเกิร์ตครับ ใส่โยเกิร์ตด้วย
อันนี้คือมะเขือเทศสับครับ
เดี๋ยวไอ้เส้นเนี่ยนะครับพี่เราจะสับไอ้ตัวผักชีครับ
แล้วก็ไปคลุกด้วยให้มันมีสีเขียวแล้วก็เพิ่มความสดชื่นเวลาทานด้วย

เอาเหรอ
และเดี๋ยวเรานะครับจะเพิ่มความเข้มข้นหอมมัน

เพิ่มรสชาติอาหารให้เข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าเป็นครอบครัวเล็กนะครับ
ใช่ครับ แต่ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับ
รสชาติก็ยังคงอร่อยกลมกล่อม และมีมิติมากขึ้นเหมือนเชฟมืออาชีพเช่นเคยครับ
อ๋อนอต่อนอถอนมอเลยครับเชฟ

ทานแล้วนะครับรู้สึกได้ถึงความหอมมัน
รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเองก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับผม

คุณก็สามารถสร้างสรรค์เมนูหลากหลายได้เหมือนเชฟมาทำให้เลยครับ
ช่วงหน้าเราจะพาไปปิดท้ายการเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ

ก๋วยจับยวนเส้นสดในร้านอาหารเวียดนาม